ทีนี้มาดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะตอนนี้โอ้โห
ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็ชาวเน็ต
รุมประนามผู้ชายคนนี้
ที่เขาทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ได้รับบาดเจ็บหน้านี่บวมช้ำเลยนะคะ

เกิดอะไรขึ้นจากคลิปนี้นะคะ

เพื่อนไม่เคยมีขับรถอาการนี้
ถ้าเกิดไม่ปาดหน้าหรืออะไรอะ

ทำไมผู้หญิงกูมีผู้หญิงมาตบกับมึงได้นะ
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูขอร้องค่ะพี่
เฮ้ย ไปได้ยังเพื่อนตายแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้ว พี่หนูขอโทษครับขอโทษครับผม ทำไมทำไม

พี่หนูขอโทษ บอกมึงมารอรับ

เขามารับหนู พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นทำไมอะ

ทำไมเจ้า

คันไรอ่ะ
หนูไม่ได้ทำอะไร
ผมไปก่อนดีกว่า
พี่ผมไปก่อนนะพี่นะ

คือเสียงสุดท้ายเนี่ยคือคนขับรถแท็กซี่ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่นะ

คือเจ้าหน้าที่ก็อยู่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนกว่า
ของคืนวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา ครับ
แถวถนนย่านพุทธมนตรสายหนึ่ง

คุณพ่อเขาไปยืมน้ามาน้าขับแท็กซี่
ยืมมาเพื่อจะขับมารับลูกสาวสองคน

ก็เลยมาจอดรอหน้าร้านอาหารแห่ง

อยู่ดีก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มามาชนท้ายรถแท็กซี่
แล้วก็ล้มไปแล้วก็บาดเจ็บ
รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยก็โทรไปเรียกเพื่อนที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น
ให้ตามมามาเอาเรื่องอ้างว่ารถแท็กซี่คันนี้ปาดหน้า

จักรยานยนต์มันถลายไปอยู่ด้านหน้ารถแท็กซี่
ใช่ค่ะแต่พอกลุ่มวัยรุ่นมากันแล้วเนี่ย
ก็มาโวยวายใส่คุณลุงขับแท็กซี่

จนลูกสาวเนี่ยโดนต่อยโดน

เจ้าหน้าที่ก็มีนะในคลิปอะ ใช่

แต่ไม่ห้ามนะคะจนสุดท้ายเนี่ย
ตัวพ่อที่ขับรถแท็กซี่มารับลูกสาว
กับลูกสาวสองคนก็เข้าไปในรถ

ยังไปทุบรถเขานะ เนี่ยได้ยินเสียงทุบรถ

เขาก็ต้องตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่าพี่ผมไปก่อนนะ
คือผมไม่ได้หนีนะเดี๋ยวเรื่องคดีว่ากันกันแล้วกัน

พ่อจะไปขับรถปาดหน้าได้ยังไง

ครับคือไปยืมแท็กซี่มาเพื่อมารับลูก

แล้วเขาเป็นผู้หญิง

เรามีเสียงผู้เสียหายผู้หญิงนะคะ

พอมาถึงเขาก็บอกว่า ไหนคนไหนขับใครทำเพื่อนเขาอะไร
พี่ค่ะแล้วพอสักพักเขาก็พูดว่า
เปิดกล้องนะถ้าไม่เป็นแบบนี้มึงเละนะสักพักเขาก็
ไปวนมาแล้วเขาก็เข้าไปใส่ไปต่อยพ่อหนูเลย โดน ลุมเราเป็น ผู้หญิงแบบว่ากะเข้า
ไปกันแบบคงจะแบบไม่กล้าต่อยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปกันเสร็จแล้วก็โดนลุม
ทั้งสามคนเลยเพื่อนเขาที่คนในคลิปอะค่ะที่ตัวดำ
เขาบอกว่า พ่อหนูไปตัดหน้ารถเขา ไปตัดหน้ารถเพื่อนเขาเพื่อที่จะเข้าไปรับคน

บอกว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
เกิดเหตุก็เมาไม่ได้สติด้วยนะ

เหตุการณ์ที่เธอบันทึกเอาไว้

ขณะตอนขี่รถจักรยานยนต์เพราะเมาอะไรอย่างนี้

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราชบางแคนะครับ

ในคลิปที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย

ใครเห็นก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของผู้ชาย
ที่ทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้นะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ

ในการตามล่าตัว

หนูเลิกไปแล้วนะหนูไม่ได้เป็นแฟนเขาแล้ว

ไปรุมด่าในโซเชียลนะ ใช่ แม่ก็ต้องออกมาโพสต์บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ลูกมันนิสัยแบบเนี้ย อืม ลูกก็มาโพสต์ ไอ้คนก่อเหตุก็มาโพ ครับ
เดี๋ยวขึ้นเฟซบุ๊กหน่อยค่ะเขาโพสต์เฟซบุ๊คเขาล่าสุด ล่าสุด

ในสิ่งที่ผมทำลงไป

และขอโทษไปยังอีกฝ่ายด้วย

ประโยคนี้เนี่ยนะไอ้รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะ
รู้เท่าไม่ถึงการถูกหยิบมาใช้อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
รูปนี่คือคือร้องไห้อยู่เหรอคะหรือไงคะ?

ก็ไปให้การกับตำรวจแล้วนะคะ

คืนที่เกิดเหตุเลยล่ะตำรวจก็ตรวจปัสสาวะ

เดี๋ยวจะต้องเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

แผลดูหน้าน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายสิ

คือพวกนี้ต้องเอาให้หนักนะข้อหาเนี่ย
คือต้องตั้งข้อหาไม่ใช่ว่าข้อหาเบาแล้วก็ไม่หลาบจำกัน

เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมในการระงับเหตุ
เขาว่ากันว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาร่วมก่อเหตุเนี่ยเป็นเหมือน
เก๋าอะหัวโจกโจในพื้นที่ตำรวจไม่
ล้าทำอะไร เห็นบอกว่ามีลูกพี่